ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะตำรวจบุกรวบเจ็ดวัยรุ่นกรุงเก่า
เปิดบ้านเช่าเป็นคลังเก็บยาเสพติดและอลังการมากฮะ
มหาศาลเนี่ยเจ็ดล้านเม็ดอะอันนี้เฉพาะยาบ้านะ
ยังไม่รวมยาเสพติดประเภทอื่นตำรวจปศไปครับ
ตำรวจปศก็คือตำรวจปราบปรามยาเสพติดนำกำลังไปบุกบ้านเช่าเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าทับสี่
อยู่เชียงรากน้อยตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อยู่กันครบเลยเจ็ดคนเจ็ดผู้ต้องหาคือณัฐพลสิงห์วิสุทธิ์อายุยี่สิบเก้าปี
ศิวาสมศรีใสอายุ ยี่สิบแปด ปีณัฐยศวงพุทธาอายุ ยี่สิบ ปี
ยี่สิบ ปีเองนะ สุนทรยงยุทธ ยี่สิบหก ปี ทิวานนท์อินนอก ยี่สิบ ปี
วีรยุทธ์ศรีเทาอายุ ยี่สิบ ปีมีผู้หญิงด้วยคนหนึ่ง ครับ
รัชยาโสดาอายุยี่สิบหกปีส่วนของกลางตาตั้งเลยฮะ
ยาบ้าได้เจ็ดล้านหกหมื่นเมตรยาเคอีกหนึ่งร้อยแปดสิบสี่กิโลกรัม
ยังมียาไอซ์อีกสามร้อยกิโลกรัมฮะแล้วก็เจอรถกระบะของกลางเนี่ยสี่คันด้วย
พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ท่านบอกว่าขยายผลต่อเนื่องมาแล้วก็มาจับแก๊งนี้ครับ
มีข่าวว่าแก๊งนี้จะลำเลียงยาเสพติดมาจากอีสาน
โดยมากับรถกระบะที่บรรทุกข้าวโพดแล้วเขาทำสำเร็จแล้ว
มาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเตรียมที่จะเปิดขายต่อ
ส่งต่อไปในพื้นที่อื่นทั้งภาคกลางและภาคใต้ครับ

ทั้งหมดนี้ยืนยันว่าเป็นเพียงแค่คนรับจ้างส่งของ

คนละจ้างส่งของนั่นเองฮะแต่ว่าได้ค่าจ้างคนละแสน

ต่อครั้งเจ็ดคนก็เท่ากับเจ็ดแสนแต่รอบนี้ไม่ได้ใช้สักแสนเลยฮะ
ต้องติดคุกติดตารางแน่นอนครับ